เพราะคนที่มาร่วมพิธีเขาฮือฮา
มีคนร่วมพิธีเป็นสิบคนนะคะ

เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
เฮ้ยได้ยินไหมเสียงแบบนี้เนี่ยตัวสั่นเทิมสั่นเทาไปเลยนะคะ
และเป็นกันหลายต่อหลายคนนะเป็นสิบคน
แล้วอาการที่เกิดขึ้นพร้อมกันเลย
ในภาพที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะคะ
เป็นพิธีกรรมความเชื่อที่ชื่อว่า
พิธีเทวาพิเศษจัดขึ้นที่สำนักของอาจารย์ขุนกวี
ตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
พิธีกรรมนี้จัดมาเพื่ออะไร
เขาบอกว่าปลุกเสกวัตถุมงคล
เพื่อให้วัตถุมงคลมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังและมีพุทธานุภาพ
ในครั้งนี้อาจารย์ขุนกวีก็ได้ทำการเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหา
มาร่วมในพิธีปลุกเสกพญายักษาค่ะ

เกิดเรื่องราวที่ทำให้ลูกศิษย์ที่มาร่วมงานเนี่ย
ฮือฮาไปตามกันเพราะว่าลูกศิษย์เอกของอาจารย์สิบกว่าคน
เกิดอาการคล้ายกับของขึ้นมาแบบนี้
คล้ายกับโดนพญายักษ์แฝงร่าง
โอ้นี่ ขออีกทีได้ไหม

เรื่องแบบนี้ปกตินะคะเราจะเห็นกันในพิธี
กรรมเกี่ยวกับพุทธพิเศษเทวพิเศษหรือพิธีไหว้ครูอะไรต่างอยู่แล้ว
แต่พอจบของพิธีกรรมปั๊บอะคุณองค์ที่อยู่ในตัวพวกเขาอะ
จะสงบลงไปเองโดยที่เหมือนไม่มีใครรู้ตัวมาก่อน
ซึ่งคนที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าได้รับการบวช
และได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกป้องจากสิ่งร้ายเรียบร้อยแล้ว
ก็คือถึงแม้จะมีอาการของขึ้นแต่ว่าไม่มีสิ่งชั่วร้ายอะไรเข้ามาแฝงร่างได้
เพราะว่าเหมือนเป็นสิทธิ์มีครูค่ะแต่เรื่องนี้มันเป็นพิธีกรรมความเชื่อ
ส่วนบุคคลเอามาให้ดูกัน
และต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

แต่คุณหัวเราะเหมือนตอนที่คุณเจอที่ซ่อนเงินของสามีเลยคุณก็หัวเราะ
มันรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ว่า

ซ่อนเอาไว้ยังไงก็ไม่พ้นค่าหรอก